คุณผู้ชมยังคงจำกันได้ใช่ไหมคะสำหรับคลิปที่หลุดออกมาที่เป็น
ดาบตำรวจเนี่ยไปไขห้องขัง แล้วก็เป็นผู้หญิงสองคนมาเยี่ยม
ผู้ต้องหาชายคดียาเสพติดก็ออกมาสวมกอดกัน
แล้วก็ออกจากโรงพักไปเลย หายไปเลยคือหนีไปเลยนะคะ หายเงียบเลยนะฮะ
ซึ่งหลายคนวิภาควิจารณ์คลิปนี้กันเยอะมากว่าทำไมอยู่ตำรวจถึงไปขายห้องขังให้แบบนั้น
ทำไมหนีออกไปได้อย่างง่ายดายสรุปตอนนี้สำหรับความคืบหน้าในประเด็นนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
สามารถจับตัวผู้ต้องขังชายได้คนหนึ่งแล้วแล้วก็ผู้หญิงสองคนที่มาเยี่ยมก็จับตัวได้แล้วเหมือนกัน
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยยังอยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ พันตำรวจเอกพันศักดิ์อุปพงศ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพนทองในจังหวัดร้อยเอ็ด ควบคุมตัวนายสุรศักดิ์คันธมาศวัย ยี่สิบสาม ปี
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่หลบหนีออกจากห้องขังของสถานีตำรวจภูทรโพนทอง
นางสาวเสาวลักษณ์เสมอใจแล้วก็นางสาวไอรดาพลเยี่ยมสองสาวที่ล่อลวงให้ตำรวจเปิดห้องขังแล้วก็ช่วยเหลือในการหลบหนีเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยดาบตำรวจฉลาดแน่นอุดรปฏิบัติหน้าที่สิบเวรยามนี่แหละค่ะที่เป็นคนไขกุญแจห้องขัง
เพื่อให้หญิงสาวทั้งสองเข้าเยี่ยมผู้ต้องหาชาย แล้วก็พากันหลบหนี ซึ่งตอนนี้ดาบตำรวจฉลาดเนี่ยถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ระหว่างรอการสอบสวน โดยทั้งหมดถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่โรงพักนะคะ
โดยจุดแรกก็ต้องพาไปที่ห้องขังนี่แหละค่ะ จากนั้นก็ไปจุดที่นางสาวสวลักษณ์เนี่ยขับรถยนต์ออกไปรับนายสุรศักดิ์ที่วิ่งหนีไปตามถนนสายร้อยเอ็ดโพนทอง
บริเวณหน้าขนส่งร้อยเอ็ดสาขาโพนทองแล้วก็หลบหนีไป โดยผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยนะคะถูกจับตัวได้เมื่อวานนี้
ที่บริเวณริมป่าสงวนแห่งชาติดงแม่แผดในตำบลหลักเหลี่ยมในอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาชายอีกคนนึงซึ่งก็คือนายสุรชัยภูมิภาควัย ยี่สิบเจ็ด ปี วิ่งหลบหนีเข้าป่าไปขณะที่ตำรวจทำการจับกุม
ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ ซึ่งผลการตรวจปัสสาวะของทั้งสามคนก็ปรากฏเป็นสีม่วง
โดยหลังจากนี้ก็จะส่งไปตรวจยืนยันผลกับโรงพยาบาลโพนทองต่อไปค่ะ